ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า
งวดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดนี้จะเลื่อนมาออกวันที่สิบห้ากรกฎาคม
ถ่ายทอดเป็นประจำทุกงวดเลยนะคะ
แต่ที่พูดที่ย้ำแล้วย้ำเล่าเฝ้าแต่ย้ำ

หลายคนที่เขาเคยไปขอพร
เคยไปบนบานสารกล่าวแล้วเขาถูกรางวัล

รวมไปถึงสถานที่ยอดฮิตที่นี่ด้วย

ว่าเขาแห่แตรวงมาแก้บนกันขนาดไหนแต่แต่แต่แต่

ว่าเขาแหตรวงมาแก้บนกันขนาดไหน

ที่เขาแห่กันไปแก้บนนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมนี่เป็นการแก้บนของคุณเสวกสารบัว
อายุหกสิบเก้าปีชาวบ้านในจังหวัดอุทัยธานี

ดิฉันแค่สนุกสนานตามเขาไปด้วย

นี่เขามีทั้งนางรำมีทั้งวงดนตรีนะ

ชาวบ้านเนี่ยเขาก็สนุกสนานคึกคักตามไปด้วย
ดิฉันก็สนุกแล้วก็เหนื่อยด้วย
แต่ว่าที่เขามากันเนี่ยเขาเชื่อใช่ไหมว่าเขาได้รางวัลจากที่นี่
คือเหมือนได้โชคได้ลาบจากการมาขอพรที่นี่
ก็คือว่าเขามากราบไหว้มาขอโชคขอลาบ
กลับไปทีนี้ถูกรางวัล

ก็นำเครื่องดนตรีว่าจ้างนางรำอย่างที่บอกนี่แหละ
รำถวายมือแก้บนแม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนในห้องแอร์ติดกระจก
ที่เราเห็นกันไปในห้องกระจกติดแอร์
ใช่ ห้องแอร์ติดกระจก ห้องแอร์ติดกระจก
ชมหน้าคนดวงดีเมื่อสักครู่นี้คุณพี่เสวกนะคะ
แล้วก็แก้บนกันเสร็จเรียบร้อยพี่เสวกเขาก็ยังไม่กลับนะ
อุตส่าห์มาจากอุทัยธานีมาถึงอ่างทอง
ทั้งทีก็ต้องกราบไหว้แม่แก้วเรือนทองอีกครั้งหนึ่ง

กราบไหว้ก็จะนำชุดไทยมาถวายเจ้าแม่ด้วย
และทีเด็ดของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ
นี่ นี่น้ำเขียวน้ำแดงนี่
ไม่ใช่ให้ดูน้ำในขันน้ำมนต์
ให้ดูแบบบาง น้ำมนต์เนี่ยในขันน้ำมนต์เนี่ยดูน้ำตาเทียน

ไม่ใช่ผ้านี่มันกระจกเปล่า ผ้าขาวบางเออกระจกแปะเหรอ
เออป้องกันไงเผื่อใครเอามือลงไปล้วง
เดี๋ยวมันหายใช่ไหม เดี๋ยวมันขยับ ใช่
คือพูดง่ายเดี๋ยวมันจะแก่น
เดี๋ยวมันจะเคลื่อนตัวเลขมันจะเคลื่อนเหรอ
หรือขันจะเคลื่อน น้ำตาเทียนเนี่ย
ตาเทียนมันจะขยับเคลื่อนจริงก็คือป้องกันนั่นแหละนะ
ก็มีกระจกมีอะไรวางทับไว้ปิดไว้แบบนี้นะคะ

ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมาจ้องดูส่อง

งานนี้ก็ต้องบอกว่าใครตาดีก็ว่ากันไป
ตาร้ายก็เพ่งกันใหม่เท่านั้นเอง
ชาวบ้านหรือใครที่มากราบไหว้แม่แก้วเรือนทองเนี่ย

เขาจะนำแผ่นทองมาปิดที่บริเวณต้นตะเคียน
แทนการโรยแป้ง
มีน่าล่ะต้นตะเคียนที่นี่ไม่มีสีขาวเลยนะ

เป็นการแปะแผ่นทองนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าที่ไม่ได้มีการโรยแป้ง
บางคนเขาบอกว่าเพราะว่าแม่แก้วเรือนทองเนี่ย

เนื่องจากว่าตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเอาฝุ่นแป้งฝุ่นมาโรย
มันก็ฟุ้งไงคุณแล้วมันก็จะแบบสกปรกด้วย

ที่นี่ก็คือใส่ใจเรื่องของความสะอาด
ถ้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากแม่แก้วเรือนทอง
แนะนำว่าให้ปิดทองไม่ต้องนำแป้งไป
ถ้านำแป้งไปแนะนำว่าทำอย่างนี้ก่อน

เออแล้วก็ทาหน้าตัวเอง

หน้าไม่มันด้วยเออเอาแบบนั้นแหละ

ทำอย่างนี้ก่อนแล้วลงจากรถ
เอาคุณผู้ชมครับที่นี่ย้ำอีกครั้งแล้วกัน
คือเขาเป็นเรื่องของความเชื่อนะ

แต่อย่างที่บอกคือมีคนเชื่อเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะถึงกับ

เพื่อที่จะไปกราบไหว้ขอพรจากต้นตะเคียน
แล้วเราก็เห็นว่ามีคนมาแก้บนที่นี่เยอะมาก
บทุกงวดงวดนึงไม่ใช่คนเดียวนะ
หลายต่อหลายคนเลยแต่ก็ย้ำคุณผู้ชมว่า

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ

มันยากจะหยุดยั้งจริง

ไม่เคยเจอคุณนี่แหละแปลกที่สุดในโลกใบนี้แล้ว
ตั้งแต่คุณเกิดมาดิฉันแปลกที่สุดแล้ว